ดูเหตุที่ตำรวจตรังนะคะ ได้ยิงถล่มยิงรถชาวบ้านกระสุนไปโดนขาภรรยาของคนขับรถ จนบาดเจ็บก่อนจะคุมตัวสามีและน้องสาวไปสอบค่ะ
ซึ่งก็พบว่าเป็นการยิงผิดตัวเข้าใจว่าเป็นคนร้ายที่หลบหนีมาจากจังหวัดกระบี่นะคะ

นายเรืองศักดิ์เรือนแก้วใช้ปืนกระหน่ำยิงรถสายตรวจ
เสียหายตั้งแต่ฝากระโปรงหน้ากระจกหน้าและกระจกหลังแตกทั้งบาน

ที่ผู้ก่อเหตุยิงผ่านกระจกหน้ารถของตัวเอง
ทำให้ในที่เกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนตกอยู่
แต่มีกล้องวงจรปิดบริเวณปากซอยจับภาพไว้ได้
พบว่าผู้ก่อเหตุใช้รถยนต์ยี่ห้อนิสสันจุ๊กสีขาว
หลบหนีใช้เส้นทางมุ่งหน้าไปทางจังหวัดตรัง
นี่เป็นสภาพร่องรอยของกระสุนทั้ง ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับ
ที่นายเรืองศักดิ์เรือนแก้วนะครับ

กระหน่ำยิงใส่รถของตำรวจสถานีตำรวจภูทรทรายขาว
ความเสียหายที่เกิดขึ้นยังทำให้มีผู้บาดเจ็บ
ที่นั่งอยู่ในรถบาดเจ็บสามคน
เป็นตำรวจสถานีตำรวจภูทรทรายขาว
บาดเจ็บถูกกระสุนที่โหนกแก้มหนึ่งนัด
หน้าอกสองนัดบาดเจ็บสาหัส
อีกนายถูกเศษกระจกที่บริเวณแขนเจ็บเล็กน้อย
และผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคนที่นั่งไปกับรถตำรวจ
หลังได้รับแจ้งเข้าระงับเหตุสามีภรรยาทะเลาะกัน
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นกัน
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ก่อเหตุ
เดินทางมาง้อภรรยาที่เพิ่งคลอดลูกได้สิบสามวันไม่สำเร็จ
และมีปากเสียงกันถึงขั้นขู่ฆ่าทั้งบ้าน
โดยเอาปืนยาวลงมาคมคู่หากไม่กลับไปด้วย
ก่อนลากภรรยาไปตกลงกันในบ้าน
ท่ามกลางแม่และญาติญาติลุ้นระทึกว่าจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้น
สาเหตุที่ทำให้ผู้ก่อเหตุเดินทางมาตาม
เนื่องจากก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงถูกซ้อมจนบอบช้ำ

ก็ถูกซ้อมจนต้องนอนโรงพยาบาล
ทำให้ญาติของฝ่ายชายผู้ก่อเหตุทนเห็นภาพไม่ไหว
เพราะพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นจากการเสพยาเสพติดจนเกินไป
จึงตัดสินใจเหมารถตู้ให้เดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
กลับมาพักที่บ้านในจังหวัดกระบี
เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้พ่อแม่รับไม่ได้และเป็นห่วงความปลอดภัย
เนื่องจากผู้ก่อเหตุได้พาลูกสาวและหลานวัยเพียง สิบสาม วันหลบหนีไปด้วย
ฝั่งตำรวจสถานีตำรวจภูธรทรายขาวจังหวัดกระบี่
ประสานตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธร
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ตั้งจุดสกัดนั้น
พบรถยนต์ต้องสงสัยตามที่ได้รับแจ้งจากวิทยุประสาน
เป็นรถยนต์เก๋งยี่ห้อนิสสันรุ่นอเมล่าสีขาว
ทะเบียนกไก่ททเจ็ดหกเก้าสามจังหวัดกระบี่ขับมา
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นรถต้องสงสัยคันเดียวกับที่ก่อเหตุ
จึงใช้ทั้งปืนสั้นและปืนยาวกระหน่ำยิงใส่

และล็อกตัวนายสุธิราชคนขับ
เอามือไพ่หลังก่อนจับใส่กุญแจมือ
โดยไม่ฟังคำอธิบายใด
แต่จากการตรวจสอบเป็นการยิงผิดคัน

ขับรถออกจากบ้านในจังหวัดกระบี่

เพื่อไปอบรมที่จังหวัดสุราธานี
มาพร้อมกับภรรยาและน้องสาว
มาถึงเจอด่านตำรวจและก็ถูกกระหน่ำยิง

น้องสาวที่นั่งไปในรถวันเกิดเหตุด้วยกัน
ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ทำงานนะคะต้องแบบว่า

อยากคือประชาชนเดือดร้อน
สมมุติว่าพี่ชายหรือว่าพวกหนูเป็นอะไรไป
พวกเขาไม่สามารถที่จะมาใช้ชีวิต
เอาชีวิตใครมาได้ค่ะทดแทนได้

เอาไงก็คือเอาจนตายเหมือนกันค่ะ เพราะคนนะคะไม่ใช่สัตว์สิ่งของ ศาลจังหวัดกระบี่อนุมัติหมายจับนายเรืองศักดิ์ห้าข้อหา ซึ่งขณะนี้
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
ยันเรื่องที่เกิดขึ้นขอรับผิดชอบทุกอย่าง
แต่ยังไม่มีคำสั่งโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่ง
เพราะมั่นใจตำรวจทุกนายทำตามหน้าที่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน